ของสาวโดยเฉพาะคนที่เป็นคุณแม่ก็ตาม
หลายคนเนี่ยที่ตั้งท้องแล้วจะคลอดลูก
บางคนเลือกวิธีการคลอดแบบธรรมชาติ
บางคนก็ต้องเป็นวิธีการผ่าทำคลอด
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นด้านหลังเราสองคนไหมคะ
โวยโรงพยาบาลช่วยลืมผ้าก๊อตในท้องนานเกือบสี่ปี

คุณเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้
เธอบอกเธอต้องการเอาเรื่องนี้ไปร้องสื่อ
เพราะเธอบอกเธอควรได้รับการดูแลจากโรงพยาบาล

นางสุภาวดีภูลเกิดคุณผู้ชมคะ

เป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มหมูที่อยู่ในเทศบาลเมืองปากภูน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
ไปร้องเรียนกับสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราชบอกว่า
กุมภาพันธ์ย้อนกลับไปปีหกสอง

แล้วไปผ่าตัดคลอดลูกสาวที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
หลังออกจากโรงพยาบาลเธอบอกเธอมีอาการล้มป่วย
ปวดท้องรุนแรงไข้ขึ้น
เลี้ยงลูกไม่ได้แล้วก็ทำงานก็ไม่ได้

มันเป็นอาการจากการที่เธอผ่าคลอดหรือเปล่า
รักษามาหลายโรงพยาบาลนะคะแต่ไม่หาย
สุดท้ายมีการเอ็กซาเรย์ค่ะ

กับสามีทุกข์ใจมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะอะไร
เพราะตอนที่ไปเจอกลัวว่าเฮ้ยมันคือเนื้อร้ายหรือไม่
สุดท้ายตอนที่ไปเจอก้อนเนื้อนั้น
ตัดสินใจค่ะไปที่โรงพยาบาลมหาราช
พบว่าก้อนที่เห็นนั้นไม่ใช่เนื้อร้าย
แต่ช็อกหนักไปอีกว่ามันคือผ้าก๊อสค่ะ
ผ้าก๊อสที่ใช้ในกระบวนการผ่าคลอด
ขนาด เจ็ดถึงแปด เซนติเมตร
จึงเอาผลนี้พร้อมใบรับรองจากทางโรงพยาบาล
กลับไปที่โรงพยาบาลที่ทำการผ่าคลอดลูกสาวให้กับเธอ
แล้วทางโรงพยาบาลก็เลยทำการผ่าเอาผ้าก๊อสออกให้
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา

ไอ้ผ้าก๊อตชิ้นนี้อยู่ในท้องของเธอสามปีแปดเดือนนะคุณ

ปีแปดเดือนที่เธอบอกเธอทนทุกข์ทรมานค่ะ

บอกผู้บริหารแพทย์นำกระเช้าผลไม้ดอกไม้มามอบให้
แต่ไม่ได้มีการพูดคุยเรื่องของความรับผิดชอบใด
เธอเคยไปคุยกับผู้บริหารของโรงพยาบาล

ไม่มีนโยบายจ่ายเงินค่าเสียหายให้กับคนไข้
ประเมินค่าเสียหายกันมาประมาณแปดแสนบาท
ทางโรงพยาบาลเสนอให้เธอใช้สิทธิ์เข้ารักษา
ในครั้งต่อไปเป็นกรณีพิเศษ
แต่เธอบอกสี่ปีที่เธอทนทุกข์

เสียโอกาสในการทำงานการประกอบธุรกิจ
อยากเรียกร้องความเป็นธรรม
ให้ทางโรงพยาบาลและทีมแพทย์แสดงความรับผิดชอบกับเธอ
ขณะที่มีข้อมูลเพิ่มเติมจากเธอ
เธอบอกว่าสปสชจ่ายให้ตามสิทธิ์บัตรทองหนึ่งแสนบาท
แต่เธอบอกมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบ
ที่โรงพยาบาลจะต้องมีกับเธอหรือไม่

กลับมาที่โรงพยาบาลหมอได้ทำการเอ็กซาเรย์และเจอเป็นก้อน หมอสั่งให้เข้า
ทำเอ็กซาเรย์คอมพิวเตอร์ทางโรงพยาบาลมาละ
มหาราช ก็ มีผลออกมาว่าเป็นผ้าก๊อตก็เรียกร้องนะคะเหมือน
เขาก็ต้องออกมารับผิดชอบส่วนของเขาแต่ เหมือนหมอตัวหมอเองหมอบอกว่าหมอช่วย

เรื่องแบบนี้ขอให้กลายเป็นอุทาหรณ์
ให้กับทีมแพทย์ที่ผ่าคลอดด้วยความระมัดระวัง
และตรวจสอบให้ดีหลังผ่าตัดอย่างละเอียดรอบคอบ
แต่คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรื่องนี้นะคะ
คือเราอาจจะต้องฟังความทางฝั่งของโรงพยาบาล
ทำการผ่าตัดคลอดลูกให้กับเธอด้วยนะคะ

ไม่แน่ใจว่าการที่ปล่อยให้มันมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ย

อันนี้ดิฉันตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยไว้เฉยๆนะว่าครับ
มันสามารถที่จะอยู่ได้นานหลายปีขนาดนี้หรือไม่
ที่ว่ามันน่าจะมีอาการที่มากขึ้น
หรือเป็นไข้สูงเธอบอกเธอเป็นไข้เหมือนกัน
แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ได้หลายปีขนาดนี้หรือไม่อย่างไร
เดี๋ยวต้องรอโรงพยาบาลออกมาชี้แจงด้วยนะคะ
ครับผมก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ก็ต้องระวังครับเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่